สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดีครับ คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งในวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้

วันเวลามันก็ค่อยผ่านไป

คุณก็พอถึงสิ้นเดือนแล้วก็บ่นนั่นนี่นั่น

อย่าปล่อยให้เราสามคนคุยกันกัดกันแต่เพียงเท่านี้

จะได้ติดตามข่าวสารแล้วก็กิจกรรมดี

เป็นเพื่อนกันมีแต่ได้กับได้จ้า

เป็นข่าวดีสำหรับผู้ขับขี่รถรับจ้างสาธารณะ

ตอนนี้ทางรัฐบาลเนี่ยเขาลดให้ตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ใจนิดเดียว

ผู้ที่ขับขี่รถรับจ้างสาธารณะนะครับ

รถแท็กซี่สามล้อรับจ้าง
และรถจักรยานยนต์รับจ้างก็คือพี่วินมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะจะได้รับการต่อภาษีประจำปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับการ
ลดภาษีถึงร้อยละเก้าสิบลดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้จ่ายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราที่เคยจ่ายนั่นเองนะครับ

ได้เผยแพร่พระราชกฤษฎีกา
ในการลดภาษีประจำปีสำหรับรถรับจ้าง
และรถจักรยานยนต์สาธารณะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่ครบกำหนดเสียภาษีประจำปีระหว่างวันที่หนึ่งตุลาคมนี้
จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะ
ได้รับส่วนลดฟังให้ดีร้อยละเก้าสิบอย่างที่ผมบอกไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เหลืออีกนิดนึงอะ ฟรีเลยได้ไหม
ทั้งหมดทั้งมวลมาตรการนี้ออกมานะครับ
เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ

ไม่มีทีท่าจะลงเลย โอ้ขึ้นเอาขึ้นเอานะสวนทางกับรายได้ยังไง
พูดถึงภาพรวมภาพรวม

ใช้จ่ายเนี่ยมันมักไม่ค่อยสามัคคีกันยังไงไม่รู้ นะพูดเรื่องนี้ใจคอไม่ค่อยดี
งั้นเราเปลี่ยนเรื่องไปคุยอีกเรื่องหนึ่งที่มันน่าจะดีหน่อยสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนโควิดแล้วอาจจะเจอปัญหาแพ้วัคซีน
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าทางภาครัฐเนี่ยเขาช่วยเหลือดูแลเยียวยาอยู่แล้วรายละเอียดในการขอรับการช่วยเหลือเป็นยังไง
มาจะเล่าให้ฟังค่ะ ล่าสุดนะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ประกาศผ่านทางช่องทางต่างๆนะคะ
บอกว่าสปสชเนี่ยเปิดให้ผู้มีสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นการยื่นขอรับตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งจะมอบเงินเยียวยาสำหรับผู้ที่แพ้วัคซีน
วัคซีนอะไรบ้างเดี๋ยวรอฟังให้ดีแต่สิ่งที่ท่านต้องเตรียมก็คือ
บัตรทองสามสิบบาทต้องเป็นผู้มีสิทธิ์บัตรทองนะคะ
อย่างที่สองก็คือบัตรสำเนาประชาชนนี่แหละ
อย่างที่สามค่ะความเห็นแพทย์ผู้ให้การรักษาและการอยู่พักงาน
เอกสารประกอบคำร้องการรับการเยียวยาจากสปสช.
เมื่อเอกสารครบแล้วนะคะก็ไปดูซิว่าเราเข้าเงื่อนไขไหม
การมอบเงินเยียวยาเนี่ยจะต้องเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ
อย่างแรกคือเสียชีวิตหรือทุกผลภาพถาวรจะได้เงินช่วยเหลือเยียวยาสี่แสนบาท
หรือข้อสองเสียอวัยวะพิการได้ไม่เกินสองแสนสี่หมื่นบาท
อาการที่สามคือบาดเจ็บหรือบาดเจ็บต่อเนื่องได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาท
อันนี้คือถ้าใครฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าที่ผ่านมาแล้วมีผลกระทบดังที่เห็นเนี่ย

ภายในสองปีตั้งแต่วันที่ทราบความเสียหายนะคะ
คุณผู้ชมที่สนอกสนใจถ่ายภาพหน้าจอนี้เอาไว้ตอนนี้ได้เลยนะคะ

เป็นคำร้องรับการเยียวยากรณีแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า

ก็มีมาตรการออกมาแบบนี้ก็ช่วยให้รู้สึกสบายใจขึ้น
สำหรับใครที่ต้องการจะไปฉีดวัคซีนแล้วก็มีสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาท
ช่วงแรกอาจจะมีปัญหากันหน่อย

แต่ว่าเอาล่ะทางรัฐบาลเขาก็รับประกันแล้ว
ว่าฉีดเอาไว้ดีกว่าลดผลกระทบลดความรุนแรง
ถ้าหากว่าใครแพ้จริงก็ช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้ด้วย

หัวจะปวดกับตำรวจ
เพราะว่าต้องสอบปากคำโจรแต่ไม่ใช่โจรธรรมดา
เป็นโจรใบ้งานนี้จะรู้เรื่องหรือไม่ไป

คนนี้เขาไม่ได้ปวดหัวแน่ล่ะ
เรื่องของเรื่องคนที่น่าจะปวดหัวน่าจะเป็นผู้ต้องหา
คุยคุยกับคุณตำรวจ
คุณตำรวจเองก็ไม่รู้จะสื่อสารยังไง ใช่

แล้วเธอทำท่าบึ้นแล้วผู้ต้องหาก็ยิ้มอย่างเดียวเลย

ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยคือนายนวลอายุสามสิบสามปีนะ
เป็นผู้พิการทางการได้ยินหรือว่าหูหนวกนั่นแหละ
คือถูกตำรวจสพทุ่งสงศ์นะฮะ
จับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
ในข้อหารักรถจักรยานยนต์ครับ

ซึ่งเขาก็จอดไว้ที่บ้านในพื้นที่ตำบลถ้ำยาย
อำเภอทุ่งสงของกลางดึกวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับ
แต่ว่าการสอบสวนก็เป็นไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วครับ
มันสื่อสารลำบากนะครับ
เพราะพี่ตำรวจเองเขาก็พูดภาษาภาษามือทำภาษามือไม่ได้ด้วยเนาะ
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าผู้ต้องหาเนี่ย
เขาได้เรียนเรื่องของภาษามือมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าผู้พิการทุกคนเนี่ยที่เขาพูดไม่ได้หรือฟังไม่ได้ยินเนี่ย

ใช่อีกหนึ่งวิชาเหมือนกันนะมันต้องเรียนนะฮะนี่อะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยเขาก็สอบปากคำนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ
นี่อย่างนี้สอบอย่างนี้บื้นอยู่นั่นแหละบื้นบื้นบื้น
เป็นการสอบปากคำที่เมื่อยมือเมื่อยตัวที่สุด ผู้ต้องหาเขาหูหนวกฟังไม่ได้ยินแล้วคุณตำรวจเขาพยายามทำอะไร
บืนบืนบืนบืนบืนบืนแล้ว ก็ ถามเขาว่ากี่คัน เออคุยกันสักปีนึงก็ยังไม่รู้เรื่องฮะ ทำ ท่าทางอะ อีกคัน แม่
ไม่รู้จะสงสารใครดีซึ่ง ตำรวจเขาเปิดเผยว่าพฤติการของนายนวลเนี่ยหลังจากขโมยรถไปแล้วเนี่ย เออ
ก็นำไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนหวังจะตบตาคุณตำรวจนะสิฮะ
จากนั้นเนี่ยก็ขี่ไปซ่อมที่ร้านแห่งหนึ่งในพื้นที่เดียวกับบ้านผู้เสียหายนั่นแหละ
ตำรวจก็เลยเอาเห็นเลยฮะแสดงตัวเข้าจับกลุ่มพร้อมกับของกลางดังกล่าวนะครับ
ย่ามใจย่ามใจตอนแรกก็คงจะคิดว่าเอาไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนแล้วพอเอาไปซ่อมในพื้นที่ที่ตัวเองน่ะไปขโมยมา
วีดีโอคอลรวมไปถึงส่งภาพลามกอนาจารย์ไปให้กับศรีกา

เพราะว่าญาติผู้เสียหายเขาไม่ยอมบุกไปตบถึงกุฏิเลยครับ
โอ้โหเอาบอกไว้ก่อนเราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ
แต่นี่มันคือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นฮะนี่คือญาติของผู้เสียหายนะฮะ
โพกผ้าสีเขียวมาเนี่ยโวยวายโวยวายกับพระรูปนี้
บอกทำอย่างนี้ได้ยังไงส่งรูปลามกอนาจารย์ไปหาญาติเขาได้ยังไง
เออ อุ้ย สั่นเลยค่ะ โอ้ไปดูนี่เดี๋ยวเพะได้ยินได้ไหม ได้ยินไหม เสียง
ไม่ใช่จุดไม่ได้มีการจุดประทัดนะ ตบหน้านะ โอ้โห เลยค่ะ
บางคนบอกอ๋อลอยกระทงตบจุดประทัดไม่ใช่เขาตบหน้า
แล้วนี่ยังไม่ยอมแล้วมีการพูดจาท้าทายกันลักษณะแบบนี้
ก็พูดถึงที่มาที่ไปว่าทำไมทำไมต้องมาทำร้ายร่างกายพระรูปนี้
เรื่องของเรื่องพระรูปนี้นะเขาวีดีโอคอร์เขาโทรไปคุย
ผ่านทางช่องทางเฟซบุ๊กนั่นแหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปแอด
เฟซบุ๊คกันได้ยังไงอะนี่คือคำถามที่เกิดขึ้น
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายพระพระรูปนี้นะคะ
เขาใช้โปรไฟล์เป็นคนธรรมดาทั่วไป ถูกต้องคุณชิสา
เรื่องของเรื่องพระรูปนี้เนี่ยเหมือนกับว่าทำเฟซบุ๊กปลอมขึ้นมา
แล้วเหมือนกับว่าทำรูปของตัวเองให้เป็นรูปแบบคนธรรมดา
เขาก็ตกใจมากและบอกเลยนะผู้หญิงคนนี้ที่เขาบอกว่าเป็นผู้เสียหาย
เขาไม่ได้ตั้งใจจะคุยกับพระนะใช่และเขาไม่รู้ด้วยว่าเนี่ยที่คุยมาเนี่ยเป็นพระ
แล้วที่สำคัญผู้หญิงคนนี้เขาก็มีแฟนแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะผู้หญิงคนนี้เป็นผู้เสียหายเนี่ย
แล้วเขาก็เห็นแล้วมันแปลก เขาเองก็ไม่อยากจะคุยแต่เหมือนกับว่าแชทมาเนี่ยในลักษณะประมาณว่าเหมือนจะแอดให้รู้จักกันก่อน ใช่
แล้วเหมือนกับว่าไม่ได้พิมพ์อะไรคุยมามากเพราะเหมือนว่าพระรูปนี้ก็ไม่ได้รู้หนังสือ
แต่เน้นอะไรเน้นโทร วิดีโอคอลคุยมาอย่างเดียวตัวฝ่ายหญิงไม่กล้ารับหรอกครับกลัว
และเมื่อแฟนของเขากลับมาที่บ้านก็คือสาวหล่อ รวมไปถึงน้องสาน้องชายของผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ย ค่ะ
ผู้เสียหายเขาก็เล่าให้ฟังดิด้วยความกลัวว่ามีมีคนแบบนี้เนี่ยลักษณะแบบนี้ เขาโทรมา
ตัวแฟนฮะที่เป็นสาวหล่อเขาก็เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วต้องจัดการก็เลยโทรกลับไป
หาเฟซบุ๊คที่โทรมานั่นแหละก็คือพระรูปนั้น คุยไปคุยมาเฮ้ยลักษณะก็อย่างว่าเนาะ ค่ะ
สาวหล่อใช่ไหมเสียงก็เป็นผู้หญิงก็เลยปลอมคุยด้วยซะเลยทำเนียนคุยด้วยซิว่า
นี่ต้องการอะไรกันแน่ซึ่งตอนคุยตอนแรกเขายังไม่รู้เลยนะว่าเป็นพระ
นั่นน่ะสิ อะเดี๋ยวไปลองฟังหน่อยบางช่วงบางตอนที่เขาคุยเพื่อล่อหลอก
จะคุยซิว่าไอ้คนนี้ต้องการอะไรในการโทรมากันแน่ครับ ใหญ่ค่ะสิบล้อเข้าไปกลับได้เลยค่ะใหญ่เปล่า โอ้ใหญ่แค่ไหนของเราอะ
เดือนมามาเยอะไหม ประจำเดือนไม่
มาเลย นมแตกไหม นมเมื่อก่อนไม่มีตอนนี้มีแล้ว
ยาเช่นในใช้ชื่ออะไรกันเช่นในใช้ชื่ออะไร กางเกงในใส่สีชมพูลายลูกไม้
ก็ใส่บางครั้งก็ไม่ใส่แล้วแต่อารมณ์ อืม
โอ้ถามอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยคนที่โทรไปคุยด้วยสาวหล่อที่ผมเล่าให้ฟัง

ที่สวมรอยเป็นผู้เสียหายแล้วลองโทรไปคุยซิว่าเขาต้องการอะไรกันแน่
นี่เจอถามเข้าไปประจำเดือนมาเยอะไหม
มันใช่เรื่องต้องถามหรือเปล่า

แล้วถามว่าใส่กางเกงในไหม

คุยกันเรื่องของรูปร่างเรื่องของทางลามก
คุยไปคุยมาครับเนี่ยฮะแล้วยังไงรู้ไหม
กลายเป็นว่าไปท้าทายให้ฝั่งของ ของพระน่ะ

ทำเป็นเล่นไม่น่าเชื่อฮะ
ถ่ายรูปที่เหมือนกับประมาณว่า

ข้างในอะไร ขวด เฮ้ย
ที่ฝ่ายหญิงเขายั่วว่าเอาถ้าใหญ่แค่นั้นก็ยัดเข้าไปในขวดเลยสิ

ขออนุญาตเบลอนะขออนุญาตเบลอนะ
ใส่เข้าไปแบบนี้เลยอะครับแล้ว
แล้วสิ่งหนึ่งที่เขาสังเกตเห็นคือไม่ใช่เรื่องของอวัยวะเพศนะ
เขาเห็นสีเหลืองเหมือนเป็นสบง
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตเฮ้ยนี่พระหรือเปล่า
นี่แหละครับคือภาพที่ทำให้ผู้เสียหายเขาสังเกตเห็นว่านี่เป็นพระ
แล้วก็ตามไปตบไปตีที่กุฏินั่นเอง
นั่นแหละครับเป็นที่มาของคลิป ที่ว่าต้องไปตามตบถึงที่กุฏิฮะ
สุดท้ายเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังวัดแห่งนี้นะครับ
อยู่ในจังหวัดนครปฐมไปพูดคุยกับพระที่ก่อเหตุนั่นแหละ
พระว่าไงพระบอกว่าโอ้ยตัวอัตมาเป็นผู้ป่วยทางจิต
เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสมองที่มันเชื่องช้าเรียกได้ว่ามันโหลดช้า
อ๋อเหรอแรมเต็ม เอออะไรประมาณอย่างนั้น
อาตมามาบวชพระเพราะว่าเลื่อมใสสัทธาในพระพุทธศาสนาแต่ก็ไม่น่าจะทำอย่างนี้
แล้วก็โชว์บัตรบัตรประจำตัวคนพิการให้ดูอีกต่างหากว่าเป็นแบบนี้
แล้วบัตรก็ยังมีอายุนะ แล้วตัวพระเองก็ยอมรับว่าทัก

ไปพูดคุยกับผู้เสียหายจริงแล้วก็พูดคุยเล่น
อาตมาเองก็คนจริงก็เลยทำลงไปโดยไม่ทันได้คิด
เพราะอาตมาเป็นผู้ป่วยสมองช้า คิดว่าอย่างนั้นอ้างว่าแบบนั้นสุดท้ายไม่รอดครับ
ถอดจีวอนออกมาซะเดี๋ยวนี้ จงศึกด้วยตัวเอง
ศึกเองไม่ต้องรอพระไหนเลย
เขาทำการศึกเองเรียกว่าทำผิดเองศึกเองแบบนี้เลยมาชุดขาวปกติแล้วนะครับ
ส่วนตัวผู้เสียหายก็ไม่ได้ติดใจเอาความเพราะทางพระเองก็มายกมือกราบไหว้ขอโทษ
อะก็ว่ากันไปนะเรื่องแบบนี้มีอยู่ในสังคมก็มาเล่าสู่กันฟัง
จะได้ไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีกช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องแล้วก็ป้องปรามไม่ให้มันเกิดขึ้นครับ
ไปเรื่องใหม่เลยละกันนะงานนี้ช่วยคุณยายหน่อยแล้วกันคุณยายเนี่ยนะคะบ้านถูกไฟไหม้
ยายเองก็หวงสมบัติแหละเข้าใจได้ก็พยายามที่จะไปรื้อค้นเอาเงินเอาทองที่ซ่อนเอาไว้อยู่นะคะ
สุดท้ายเนี่ยมันเหลือหรือเปล่าหามาได้ไหมไปดูกันค่ะ
ภาพไฟไหม้เนี่ยหูคุณเห็นแล้วก็ใจหายเหมือนกันนะคะครับไฟไหม้โหมกระหน่ำเลยค่ะ
เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่เขาเปิดเป็นร้านค้านะคะอยู่ในหมู่บ้านถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้เองวันลอยกระทงทรัพย์สินต่างภายในร้านเนี่ยเสียหายเกือบหมดนะคะ
มูลค่าความเสียหายรวมกว่าสี่ล้านบาท เยอะมากนะคะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไประงับเหตุแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่า โอ้โห จริง
ทีนี้ช่วงเช้านะคะช่วงเช้ากลุ่มญาติพร้อมกับนางสาวจุธารัฐไขสารเจ้าของร้านเนี่ย
ก็พากันนำเครื่องมืออุปกรณ์ต่างนะไปขุดคุยหาทองรูปภัณฑ์ที่คุณยายเจ้าของร้านเนี่ยซ่อนไว้
ปรากฏว่ามันหลอมละลายหมดแล้วคุณเนี่ยสภาพแบบนี้เลยค่ะ
คือเขาคงจำได้ว่าห่อผ้าในลักษณะแบบนี้เอาไว้ อยู่จุดไหน
ก็นิดนึงอะค่ะแต่มันก็เสียหายไปเยอะเหมือนกันส่วนที่ไม่ไหม้ก็มีส่วนที่ไหม้แล้วก็ไปเยอะเหมือนกันนะคะ อืม
เบื้องต้นทราบว่าทองที่ยายเจ้าของร้านเก็บไว้น้ำหนักรวมๆกันกว่ายี่สิบบาทเลยนะ ยี่สิบ
บาทไปคูณหารเอาเองนะว่าบาทหนึ่งก็เดี๋ยวนี้ก็สามหมื่นแล้วนะ
เยอะมูลค่ามหาศาลนางสาวจุธารัฐบอกว่าเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
มันเกิดขึ้นช่วงดึกเลยเธอหลับอยู่ภายในห้องตอนนั้นน่ะตกใจตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงดัง
ก็เลยรีบลุกขึ้นไปดูปรากฏว่าเห็นเลยค่ะไฟกำลังลุกไหม้ภายในร้าน
เธอเนี่ยหนีเอาตัวรอดด้วยการกระโดดออกมาทางหน้าต่างนะครับ
แต่ว่านาทีนั้นมันไม่ได้คว้าอะไรมาได้เลย
โดยเฉพาะเงินสดที่เก็บเอาไว้ในร้านสี่แสนบาท

คือก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าก็ทำถูกแล้วนะที่เอาชีวิตให้รอดออกมาก่อน
ใช่ค่ะสมบัติมันก็ไม่ตายก็หาใหม่

ใช่ค่ะก็เขาบอกว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ดูข่าวนี้แล้วก็มาดูบ้านเราเหมือนกันนะ
สิ่งของอุปกรณ์อะไรที่มันชำรุดเสียหายก็ต้องระมัดระวังซ่อมแซมกันด้วยนะคะ
โอ้โหเป็นไปได้นะอย่าเสียบพวกปลั๊กอะไรนี้ทิ้งเอาไว้

ตายแล้วมีหน้าหมูหมูเขียวนึกว่าหมูชาเขียว
ไม่ใช่นะฮะพาไปดูเรื่องราวสุดประทับใจบ้างครับ
เพราะว่าน้องคนนี้เนี่ยยังเรียนอยู่เลย
สามารถเก็บเงินซื้อทองให้คุณแม่เป็นของขวัญวันเกิดได้แล้วครับ
อะไรคะ เอาไปให้แม่

นะคะ

โอ้โห

ใครต่อใครเขาเห็นก็ รู้สึกไม่ สบายใจบ้านเรียกอีเกีย

หลายคนแบบท้วงติงเธอเธออย่าทำอย่างนี้เลย

แล้วล่าสุดแบทแมนไปคอมเมนต์แล้วว่าไม่ถูกใจสิ่งนี้

เอาแต่ผู้หญิงคนนี้โชว์กินให้ดูเลยครับ

แล้วที่สำคัญไอ้ตอนซดน้ำซุปอะโอ้โห ผมบอกเลยว่าน่ากลัว
เพราะค้างคาวใครก็รู้ว่ามันเป็นเป็นสัตว์ที่สะสมเชื้อโรคอะ
อันนี้เรื่องจริงนะผมไม่ ได้บอกเอง นะเพราะว่าสัตวแพทย์และ คุณหมอหลายคนเขาก็ บอกแบบนั้น เท้ามันจะมีเล็บ ตัวมัน เธอ
เพราะว่าล่าสุดนะครับคุณหมอชื่อดังเขาได้เห็นคลิปนี้แล้วออกมาฝากเตือนนะฮะ
อย่างนายแพทย์ ธีรวัตรเหมจุธานะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ ชนิด และยังมีตัวอื่นที่
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านบอกว่าเชื้อโรคจากค้างคาวเนี่ยมันรุนแรง
แล้วมันอาจจะ พัฒนาเป็นโรคระบาดได้แม้จะทำให้สุกแต่มันมีการสัมผัสไง
มันเสี่ยงต่อการติดเชื้อไอ้ตอนที่แบบว่าจะทำให้สุกมันดิบมาก่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่ไงก็ต้องไปหั่นไปซอยมันถูกไหมล่ะ
นั่นแหละครับไอ้ช่วงเวลานั่นแหละครับมันอาจจะทำให้เกิดโรคอุบัติใหม่ได้
อีกหนึ่งคนฮะหมอล็อตนายสัตวแพทย์นะครับพัทรพลมณีอ่อน
หัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่า
หญิงสาวที่กินค้างคาวเนี่ยควรเลยนะ ควรไปหาหมอด่วนเลยครับ
ไปตรวจร่างกายตรวจสุขภาพเพราะว่าในทางการแพทย์ทุกคนรู้ดี
ค้างคาวค้างคาวเป็นสัตว์รังโรคหรือสัตว์อมโรคอันนี้เป็นศัพท์ของเขานะ
ทางการแพทย์เขาจะรู้ในตัวค้างคาวเนี่ยรอบตัวมันเลยมีเชื้อรา
มีไวรัสนานาชนิดที่เป็นอันตรายเป็นข่าวระดับโลกมาแล้วเคยได้ยินไหมล่ะ
นี่ไง เป็นไงฟังแล้วอึ้งไปเลยกินเข้าไปได้ยังไง
ฉะนั้นนะครับเป็นไปได้นะครับอย่าไปทานเลยครับไม่ว่าใครจะเคยทำให้คุณได้เห็น
ในโลกโซเชียลว่าเคยทานอย่างนั้นทำมาประกอบอาหารอย่างนี้
เป็นไปได้อย่าไปกินเลยครับหมูเห็ดเป็ดไก่มีเยอะแยะไปกินเถอะครับ
ใช่ค่ะบางทีคอนเทนต์แปลกเข้าใจว่าคนอยากดู
แต่แปลกเกินแล้วมันเสี่ยงต่อสุขภาพแบบนี้แล้วกลายเป็นความกังวลไประดับโลก
มันไม่น่าทำจริงนะคะฝากคอนเทนต์ครีเอเตอร์ด้วย
แล้วก็อยากให้เธอคนนี้ไปตรวจร่างกายดูด้วยนะคะ ครับใช่ครับ
พาไปดูวัยรุ่นกลุ่มนี้ครับคือเขาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย
ในห้องน้ำมันไม่มีรองเท้ารองเท้าที่ใส่ในห้องน้ำอะเนาะ เขาเรียกว่า
สลิปเปอร์สลิปเปอร์เสร็จแล้วก็เลยขอแม่บ้านแม่บ้านก็ได้จ้ะ
แต่ว่าบางหน่อยนะเฮ้ยมันบางขนาดไหนไปดูหน่อยครับ
ทีนี้พอมาถึงโรงแรมก็เลยไปขอแม่บ้านบอกว่า มีรองเท้า slipper
ครับ ทีนี้เขาก็ให้มาเขาบอกว่ามันค่อนข้างที่จะบางนะครับลูกค้าอะไรเงี้ยเขา
ก็ให้มาแล้วเราก็เอามาใช่ไหมแล้วก็แกะดูใช่ไหม แล้ว slipper มาอย่างนี้ พอเราดูว่ามันบางจริงเราก็หยิบขึ้นมามันก็เป็นอย่างนี้
นี้เลยมันก็เป็นอย่างนี้เลย มันก็บาง
สุดไปเลย โอ้โห
บางเฉียบ นี่เป็นรุ่นบางกรอบหรือเปล่าคะ มันบางไปไหมครับ
รุ่นบางกรอบคงจะอร่อยดีมั้งโอ้ยไม่ใช่ เออไม่ใช่พิซซ่งพิซซ่า พิซซ่า
เนี่ยแค่เป่าก็ขาดแล้วนะผมว่าเนี่ยแล้วจะใส่ยังไงล่ะครับ
คือน้องกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ไปพักที่โรงแรมแล้วก็ขอรองเท้าสลิปเปอร์กับแม่บ้าน
แม่บ้านก็แจ้งแล้วนะว่าเป็นรุ่นบางๆนะคุณลูกค้า แต่ดันได้แบบนี้แหละอืม
บางแล้วก็กรอบแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาบางเพราะว่าเอาไปตากแดดหรือเปล่า
เออทางแม่บ้านเขาก็พูดถูกนะว่ามันบางนะคะคุณลูกค้า

ขอขอบคุณคลิปจาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่าตาทิตากิมุมคารอทเอสด้วยนะครับ
ว่ากันว่าเป็นข่าวที่อันตรายอยู่เหมือนกันเพราะไปเจอกับข่าว
ข่าวหนึ่งที่เขามีการแชร์กันเขาบอกมาว่าถ้าเข้าห้องน้ำแล้ว
ผมก่อนทำอย่างนี้บ่อยมันจะทำให้เส้นเลือดในสมองแตก

เพราะมีข่าวออกมาแบบนี้หลายคนถามตัวเอง
เราทำแบบนี้ไหมเวลาเราเข้าห้องน้ำ
คุณชิสาเข้าห้องน้ำคุณอาบน้ำเลยไหมหรือสระผมก่อน
ถ้าอาบน้ำกับสระผมพร้อมกันดิฉันจะใช่สระผมก่อน คุณจูด้ง

ไม่เข้าข่ายโอเคคุณ ไม่เข้าข่ายนะผมรอด
คุณโอเคคุณคนอะไรล้างจักรแลก่อนอาบน้ำ

แล้วแต่คนนะแต่บางคนเขาจะเริ่มต้นที่สระผมก่อน

ข่าวนี้ออกมาถามว่ามันจริงหรือปลอม
ปลอมนะครับบอกไว้ก่อนว่าเรื่องของการเข้าห้องน้ำแล้วไปสระผมก่อนก่อนที่จะอาบน้ำเนี่ยไม่เกี่ยวแต่อย่าง
ที่อยากจะให้ฝากกันเอาไว้ก็คือเรื่องของถ้าเกิดคุณเล่นกีฬามา

ทำให้ร่างกายแบบมันฮิตมันฮิตสุด

หรือไปเปิดน้ำเย็นแบบเย็นเชียบใช่

ตัวเองร้อนอยากจะอาบน้ำเย็นให้สบายตัว

เพราะฉะนั้นฝากเตือนเอาไว้ถ้าเกิดว่าเล่นออกกำลังกายมา

ให้ร่างกายมันปรับอุณหภูมิก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำเพื่อความปลอดภัย
แต่ถามว่าสระผมแล้ว ไปอาบน้ำ อาบน้ำ
มันจะทำให้เส้นเลือดในสมองแตกไหม

อาบก่อนจะสระก่อนได้หมดไม่เป็นไร

จะล้างจักรแลก่อนก็อันนี้ก็ไม่ว่า

เคอาบให้สะอาดกันแล้วนะคะ

ว้าว ง่ำง่ำ

พร้อมกับเนื้อทอดร้อน

เห็นแล้วก็อยากจะทานขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะค

ร้านนี้นะคะคือร้านพี่หน่อยเนื้อทอด
ตั้งอยู่ที่ตลาดนัดบางปูแลนด์

สมุทรปราการนี่เอง
เขาทอดเนี่ยคุณเห็นไหม เขาจะเอาเนื้อมาที่เขาหมักเรียบร้อยเนี่ยลงไปในกระทะ ที่มีน้ำมันท่วมๆเลยเนี่ยนะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะเขาค่อยๆทอดไปเอาไฟร้อนๆ เออครับเออ
มันระอุขึ้นเรื่อยจากนั้นเนี่ยเขาก็ตักเอามาแล้วก็หั่นขาย
บอกเลยนะคะว่ารสชาติของเนื้อหมักเขาเนี่ยจะเป็นแบบสูตรเฉพาะ
ทำให้ขายดีมากสองชั่วโมงเนี่ยนะคะขายไปได้เจ็ดสิบกิโลกรัม
เฮ้ย เนื้อเจ็ดสิบโลหมดน่ะ เฮ้ยยี่สิบกี่ชั่วโมงนะ
ในสองชั่วโมง เร็วมากนะคะ สองชั่วโมงเจ็ดสิบกิโลกรัม โอ้โหหมดแล้วเหรอ
ลูกค้าบอกอร่อยจริงร้านนี้ขอการันตีเลยนะคะว่าเนื้อนุ่มหอมไม่คาว
แล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยดังนั้นนะใครอยู่แถวตลาดนั้น
บางปูแลนด์ตำบลบางปูใหม่สมุทรประการ ไปได้นะคะไปได้นะ
ไปตามได้เลยร้านเนี่ยจะเปิดขายเฉพาะ วันไหนวันพุธนะคะ
พุธแล้วก็วันเสาร์เวลาสี่โมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะคะ
ต้องขอบคุณเจ้าของ ติ๊กต๊อก ที่เขานำมาแชร์ด้วยนะคะ คุณนัทนภัชกรนะคะ ครับ
ที่เอามาให้เราได้เห็นถึงความอร่อยที่มีหลากหลายในรอบกรุงเทพนี้เอง
มาร้อนแล้วตามด้วยข้าวเหนียวนะมันฟินอร่อยแล้วมีน้ำจิ้มด้วยอะ
เข้ากันดีมาก ครับ อะพาไปยิงตุ๊กตาที่งานวัดกันบ้างครับ
แต่ว่าถ้าอยากได้ตุ๊กตาเนี่ยมันต้องมีเทคนิคว่าแต่เทคนิคคืออะไรติดตามในช่วง

โอ้โห เดี๋ยวนะครับนี่คือเทคนิคใหม่
ใช่ไหมครับ ผมว่าเนี่ยตุ๊กตาไม่น่าจะแตกนะ
แต่ว่าคนยิงน่าจะแตกก่อนนะครับ โอ้โหอะไรแตกครับ
คือก็โดนพ่อค้าแตกใส่หัวนะครับแบบว่าตีหัวนะครับ ตีหัวแตก
เออ มันก็ดูโกงไหมก็ไม่โกงหรือ โกงครับอย่างนี้โกงชัดเจนครับ
โอ้โหเขาไม่ให้ยื่นตัวไปขนาดนั้น อะแต่ถ้าผมเป็นพ่อค้าผมใจดีอยู่แล้ว เออ
ยื่นตุ๊กตาให้แล้วก็บอกไปซะไป ไปเล่นที่บ้านซะไปไปเล่น
เอาไปเล่นที่บ้านไป เออถ้าอยากได้ขนาดนี้ อยากได้ขนาดนี้เนาะ
แล้วก็เอาตุ๊กตาแล้วไปซะไป เป็นพ่อค้าใจดี นะคะ ใจดี
เดี๋ยวจะให้ไปช่วยกันตามหาหน่อยมีคุณลุงท่านหนึ่งน่าสงสารมาก
บอกว่าทำลอตเตอรี่หายเป็นปึก ถามคำจะหาเจอไหม
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาช่วงนี้พาไปที่จังหวัดอุดรธานีครับ
เมื่อลุงขายลอตเตอรี่เขาบอกว่าเขาจุกอกเลย
เมื่อลอตเตอรี่เนี่ยหายไปอย่างปริศนาถึงสามเล่มมูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทเลยครับ
นี่นะฮะคุณลุงนี่ฮะทำลอตเตอรี่หายไม่รู้หายที่ไหนครับ
โดยเจ้าของลอตเตอรี่คือนายสงวนลาสนทิครับอายุหกสิบเจ็ดปี
เขาบอกนะฮะเขาว่าเขาเปิดแผงขายลอตเตอรี่
อยู่ที่หน้าบขศบ้านดุงครับจังหวัดอุดรธานี
แล้วเขาบอกว่าเมื่อช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
เขาเนี่ยได้ขับรถนำลอตเตอรี่เนี่ยไปส่งให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำนะฮะ
อยู่ที่จังหวัดสะแก้ว ซึ่งลูกค้าเนี่ยก็เลือกซื้อเป็นชุดสามใบนะครับ ครับ
ไปสองชุดจากนั้นเนี่ยก็ขับรถกลับทันที
แต่พอมาถึงที่แผงครับหยิบลอตเตอรี่มาวางขายเฮ้ย
ปรากฏว่าลอตเตอรี่เนี่ยหายไปสามเล่มจำนวนเนี่ยสามร้อยใบ
ถ้าคิดเป็นเงินลงทุนก็เกือบสี่หมื่นบาทเลยนะครับ นั่นคือเงินลงทุนเขานะ
ใช่พอมานึกย้อนเนี่ยก็นึกไม่ออกว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันหายไปได้ยังไง
แล้วก็อยากวิงวอนว่าหากใครเนี่ยเก็บได้ก็ขอให้ส่งคืนด้วยนะครับ
แล้วก็จะมีรางวัลตอบแทนให้
เพราะว่าหากไม่ได้ลอตเตอรี่คืนเนี่ยงวดนี้เขาก็จะขาดทุนอย่างหนักเลยแหละครับ
ลุงสงวนเนี่ยเขาก็ได้นำหลักฐานปกสลากกินแบ่งรัฐบาลสามเล่มเนี่ย
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.บ้านดุงครับ
แล้วก็ตั้งแต่รู้ว่าลอตเตอรี่หายเนี่ยลุงสงวนก็ วอนให้คนที่เก็บได้เนี่ยนำมาคืนด้วยนะครับ
เพราะว่าหากถูกรางวัลแล้วก็เอาไปขึ้นเงินเนี่ยก็ขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าแจ้งความไว้แล้ว
หากใครเจอหรือว่าเก็บได้ก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง สอง สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
เป็นกำลังใจให้คุณลุงเขาด้วยนะแหมทำลอตเตอรี่หายพ่อค้าเนอะ
แม่ค้าก็ตามทำหายไปใจคอไม่ดีหรอก เงินที่เขาลงทุนมาน่ะ
ใช่ก็ต้องขายงวดนี้ให้หมดแล้วก็เอามาเติมซื้อใหม่นะคะขอให้เจอแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมช่วยไลน์มาบอกเราหน่อยว่าพี่น้องคู่นี้เขาถ่ายรูปคู่กัน
น่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหนค่ะ
แกล้งน้องนะ มองใหญ่เลยอะ อย่าจับ แรงนะ เออซับน้ำซับ
พลอยค่ะเป็นลิงตัวเมียนะ
ตอนแรกดิฉันนึกว่าตัวผู้เพราะเห็นสายตานี่หวานเหลือเกิน
แต่จริงแล้วมันคือตัวเมียแล้วชื่อพลอยนะคะ
อยู่ที่สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนปาร์คสวนสัตว์ดังที่อยุธยา
แล้วเนี่ยค่ะถ่ายรูปกับน้องพราวฟ้าหนูน้อยตัวเล็กนี่ดูสิ
พี่พลอยเอ็นดูน้องพราวฟ้ามากเลยมีซบมีหอมมีจับขาจับ

มีซบคุณพ่อด้วยมั้งเนี่ยนะคะก็เป็นภาพคู่ที่น่ารักนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความแสนรู้ของลิง
ถูกไหมเขาฝึกมาเป็นอย่างดีแหละให้ถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยว
หนูน้อยเนี่ยเขาก็มาถ่ายรูปด้วยก็เป็นการสร้างภาพประทับใจให้กับครอบครัว
เดี๋ยวโตขึ้นหนูน้อยก็จะได้เอามาดูอีกครั้งหนึ่ง
วันหนึ่งเราเคยได้ไปเที่ยวสวนสัตว์ถ่ายรูปกับพี่ลิงพี่ปออย่างนี้
มีโอกาสลองไปกันดูนะครับพาน้องๆหนูไป
ผมว่าน่าจะมีความสุขเนาะไปเป็นแบบครอบครัว
ดูเรื่องนี้กันหน่อยปั่นจักรยานอยู่ดี
ปั่นหนีแล้วปั่นแบบสุดชีวิตด้วย
เพราะว่าเจอกับเจ้าตัวตัวนี้ว่าแต่มันคือตัวอะไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ไม่น่าเชื่อนะในต่างประเทศเขาก็มีกับเหตุการณ์ที่ว่า
สุนัขวิ่งไล่ตามเวลาปั่นจักรยานหรือขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านนะเนาะ
บ้านเราเคยเห็นจนชินแล้วต่างประเทศก็มี
ปั่นจักรยานเข้าไปในป่าโอ้โหหมาป่าวิ่งไล่ตามมาครับ
เหมือนในบ้านเราเลยนะ จริง
ปั่นผ่านหน้าบ้านสงสัยตรงนั้นบ้านมัน
โอ้อยู่โผล่ออกมานี่หมาป่าจริงนะ
หนีเจ้าหมาป่าตัวนี้ฮะเหตุการณ์มันเกิดที่ฮอนแลนด์นะครับ

ชายคนนี้เขาปั่นไปในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ
แถวนั้นนะฮะโอ้โหแล้วสุดท้ายต้องรีบเอาชีวิตให้รอด
เพราะถ้าเกิดมันมาหลายตัวล่ะมันไม่ได้มีหมาตัวเดียวทำไงล่ะ

เอาคลิปนี้มาให้ดูเขาว่ากันว่ามีคนไปโหวตกันเยอะนะ
ประมาณสักห้าหมื่นกว่าคอมเมนต์อีกสามพัน
ถามว่าผู้ชายคนนี้ยอมไปเข้าฝูงกลุ่มหมาป่านี้หรือยัง
เฮ้ย คุณ
มีข่าวดีทิ้งท้ายนิดเดียวล่าสุดฮะ
เดี๋ยวจะเช็คอีกทีว่าจริงไม่จริงกศธชอนุมัติเงินหกร้อยล้าน
ช่วยให้คนไทยดูบอลโลกปีนี้ฟรีผ่านทุกแพลตฟอร์ม
เฟิร์มกันยังไงเดี๋ยวไปติดตามต่อในทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวี
และรายการต่อไปเปิดปากกับภาคภูมิ

การติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกัน
ให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ